และทีเนี้ยลูกคู่ลูกใหม่มาแล้วคู่ลูกเก่าอะอย่างลูกหม้ออะอย่างคุณมดณปภัสเงี้ยค่ะ
เขาก็สงสัยกันว่าช่วงนี้ก็ดูผลงานละครห่างหายไป ค่ะ
เป็นเพราะขึ้นลูกใหม่มาหรือเปล่ามดจะพูดถึงประเด็นนี้บ้างยังไง
ไปฟังกันสักหน่อยนะคะคือก่อนหน้านี้จะได้เห็นผลงานของสาวโมนปพัฒน์
ผลงานเพลงรวมถึงผลงานละครทางหน้าจอต้นสังกัดนะฝั่งลาดพร้าวอยู่บ่อยเลย
แต่ว่าพักหลังมานี้ค่ะความเคลื่อนไหวของเธอนั้นกลับหายไป
หลายคนค่ะก็จึงมองว่าเป็นเพราะคลื่นลูกใหม่เข้ามาแทนที่หรือเปล่า
ทำให้ผู้ใหญ่ต้องสั่งเบรกงานของเธอไปก่อนค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะสาวมดก็เดินทางมาร่วมงานเปิดผังละครประจำปีของทางต้นสังกัดด้วย

ช่วงนี้ค่ะตัวเธอยังคงมีคิวถ่ายละครตามปกตินะคะ
รวมถึงงานพิธีกรก็ยังคงเป็นทำประจำอยู่เหมือนเดิม
โดยมองว่าการที่มีนักแสดงน้องใหม่เข้ามาสร้างผลงาน
ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีของทางต้นสังกัดค่ะ
เรามั้งคะก็ตอนนี้ก็คือก็มีอยู่ค่ะก็มีอยู่มีเขาเรียกว่า จะได้ออนแอร์ตามหน้าจอเมื่อไหร่อันนี้เราก็ยังตอบไม่ได้ค่ะ

ก็ไม่ได้เชิงว่าหายไปเลย
ในอนาคตเราตอบไม่ได้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก็ปล่อยให้การเวลามันบอกเราเอง

มดเนี่ยเป็นลูกหม้อก็จริงแต่ว่าอายุเธอยังน้อย ค่ะ